สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุพัดเข้าประเทศไทยนะคะ
หลายคนกังวลค่ะว่าใต้ฝุ่นไม้สักจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือเปล่า
คำตอบคือไม่นะคะเพราะว่าขณะนี้ไต้ฝุ่นไม้สักเคลื่อนตัวอยู่บริเวณตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะ
และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวสูงไปทางเหนือนะคะทำให้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
หลายคนสงสัยอ้าวแล้วที่ฝนกลับมาตกหนักนี้เกิดจากอะไร
เกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันของไทยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้เรายังพบหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัวแอลนี้ได้ส่งผลให้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกหนักค่ะนอกจากนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามันหลังจากนี้ก็จะมีฝนตกหนักด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ที่ประเทศสเปนก็ต้องเผชิญกับปัญหาไฟป่าทางตอนใต้ของประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดไฟป่าได้กินพื้นที่ไปกว่า เก้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีประชาชนต้องอพยพแล้วกว่า สองพัน คนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ